ทุกผู้ชมครับ หนุ่มที่บุกไป ทะเลาะวิวาสหาเรื่องหาราวในงานแต่งที่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าสาวต้องขึ้นเวทีประกาศเลยบอกอย่าห้าวไม่มีตังค์นี่อย่ามาห้าว
แล้วบอกจะเรียกเงินค่าเสียหายเนี่ยแปดหมื่นห้า เพราะจ้างวงดนตรีมา ค่ะ
ล่าสุดหนุ่มคนนี้เขาบอกขอให้ฟังในมุมเขาบ้าง
เขาไม่ได้ไปหาเรื่องในงานแต่งนะแต่พ่อเจ้าสาวนั่นแหละมาต่อยเขาก่อน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ตอนที่เจ้าสาวขึ้นเวทีก่อนนะฮะ
ตีกันเขาต้องเลิก คุณมีปัญญาจ่ายค่างานไหมล่ะ กูจ้างมาแพง เลิกแล้วคุณมาตีกันเขาต้องเลิก คุณมีปัญญาจ่ายค่างานไหมล่ะ กูจ้างมาแพง แล้วกูอยากให้เขาเล่นจนจบอีกแค่สามสิบนาทีมึงมาตีกันเพื่ออะไร จับได้กรุณาเอาตัวขึ้นเวทีด้วยค่ะ
เพราะป้ายเขาก็เขียนอยู่ ถ้ามึงไม่มีเงิน
นี่ อีกสามสิบนาทีนี่จะ หมดเวลาแสดงอยู่แล้วจะมาตีกันเพื่ออะไร
นี่ฮะที่ขอนแก่นนะครับเจ้าสาวจ้างวงดนตรีมาเล่นในงานแต่งนะครับบอก
ติดป้ายประกาศเอาไว้หน้างานแล้วไม่มีตังค์อย่าห้าวห้ามทะเลาะวิวาสในงาน
สุดท้ายมีคนมาก่อเรื่องจนได้ เจ้าสาวนะฮะที่อยู่บนเวทีเนี่ยนะครับ
คือคุณวันนิดาศรีเบ้าหรือว่าอ้ำนะครับอายุยี่สิบสองปี
บอกว่าคืนวันแต่งงานคือคืนสิบสี่พฤศจิกายน
สามีตั้งใจจัดงานแต่งขึ้นเพื่อให้ปู่ของเธอที่อายุมากแล้ว
ได้เห็นหลานสาวแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝานี่ป้ายหน้างานนะฮะ
ไม่มีตังค์อย่าห้าว ห้ามทะเลาะวิวาสในงาน
เราจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย
และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด สุดท้ายตีกันจนได้
เธอบอกเธอจ้างวงดนตรีมาจากนครราชศรีมานะครับราคาหนึ่งแสนบาทนะ
เพื่อมามอบความสุขให้กับทุกคนในหมู่บ้านที่มาร่วมงานเลี้ยงงานแต่งของเธอ
ดนตรีเล่นไปได้สามชั่วโมงกว่ามีวัยรุ่นมาต่อยกัน
พ่อของเธอเนี่ยพ่อเจ้าสาวเนี่ยเลยต้องเดินออกไปดู
ออกไปถามว่ามีเรื่องอะไรกันอยู่ดีมาต่อยพ่อเธอ
คนที่ต่อยพ่อเธอชื่อซัดดำเป็นคนในหมู่บ้าน
บอกจังหวะนั้นเธอโมโหมากเธอขึ้นเวทีเลย
แล้วก็พูดตามคลิปนี่แหละ ซึ่งเธอยืนยันว่าเอาเรื่องนะฮะ
เธอจะเอาเรื่องกับนายซัดดำให้ถึงที่สุด
ทำให้งานกร่อยแบบงานต้องเลิกเนี่ยให้ชดใช้เงิน แปดหมื่นห้าพัน บาทเป็นค่าเสียหาย
ทีนี้มันต้องมาหยุดทุกอย่างเลยเพราะคนคนเดียวอย่างนี้
หนูก็เลยเดี๋ยวขึ้นไปพูดเองเพราะก่อนที่จะให้วงดนตรีเริ่ม
หนูก็บอกไปแล้วหนูก็แจ้งไปแล้วว่าคุณถ้าคุณทะเลาะวิวาสกันในงาน
คุณต้องจ่ายค่าเสียหายให้งานนะ บอกทุกอย่างค่ะ
ทีนี้ป้ายงานก็มีติดด้วย แล้วทีนี้หนูก็เลยขึ้นไปพูดเพิ่มเติม
แต่หนูก็พูดตามในใบที่เขาเขียนไว้นั่นแหละไม่มีตังค์มึงอย่าห้าวอะค่ะ อ่า
ทีนี้นะฮะทางฝั่งของซัดดำจะว่ายังไง
เพราะว่าหนึ่งก็คือทางเจ้าภาพจัดงานเขาบอกว่า
คุณเนี่ยไปต่อยพ่อเจ้าสาวเขาก่อนนะมาหาเรื่องในงาน
แล้วสองคือเขาจะเรียกค่าเสียหายแปดหมื่นห้านี่ครับทุกผู้ชมครับ
ถอดเสื้ออยู่นี่โชว์บาดแผลนี่คือซัดดำชายหนุ่มในหมู่บ้าน
ซัดดำบอกผมขอชี้แจงบ้างพร้อมกับถอดเสื้อโชว์ให้ดูบาดแผล
นี่ฟกช้ำตามร่างกายตามแขนตามต้นคอแล้วก็ใบหน้า
นี่เห็นไหมซัดดำบอกผมยอมรับ
คืนงานวันแต่งเนี่ยผมเมาแล้วผมก็เข้าไปในงานแต่ง
เข้าไปเต้นกับบรรดาพี่น้องของผมนะ
แต่ผมเนี่ยแหละถูกเจ้าภาพเนี่ยรุมทำร้ายจนสลบ
แล้วยังทำร้ายต่อเนื่องจนแบบต้องวิ่งหนีกลับบ้านเอาตัวรอด
คือมันคนละเรื่องเลย นี่ อืม

โดนลุมทำร้ายแบบสลบไปแล้วฟื้นขึ้นมายังโดนต่อจนต้องแบบ
ทั้งวิ่งทั้งคลานหนีกลับมาที่บ้าน
แล้วเจ้าภาพมาบอกว่าผมไปชกพ่อเจ้าสาวก่อนได้ยังไง
จะมาเรียกเก็บเงินค่าเสียหายจากผม
บอกสร้างความวุ่นวายจะเก็บเงินแปดหมื่นห้าได้ยังไง
คือถ้าจะเอาแปดหมื่นห้าเนี่ยซัดดำบอกผมไม่มีหรอก

คือถ้าเกิดว่าผมผิดจริงมีหลักฐานไปแจ้งความอะไรก็แล้วแต่

เพราะผมไม่มีเงินแปดหมื่นห้า

ตีแล้วสลบแล้วเขาก็ลากผมไปตี

นั่งที่เถือกทางเจ้าภาพอะลากผมไปตีไปฆ่า
ได้แค่คุ้มหัวอยู่ซื่อเลยครับ

ต่อยพ่อเขาบ่อย่างนี้ใช่ไหมครับ บ่ครับ
บ่ได้ต่อยครับ อ้าว
พ่อกับแม่ของซัดดำก็บอกกับเรานะครับ
บอกขอความเป็นธรรมให้ลูกชายเขาหน่อย

มาเล่าให้ฟังบอกคืนวันเกิดเหตุ
ลูกชายเดินไปเต้นหน้าเวที
ก็ชูไม้ชูมือเต้นตามจังหวะเพลงเพื่อชีวิต
เจ้าภาพเนี่ยคงจะเข้าใจผิดนะ
หาว่าลูกชายเนี่ยไปชูนิ้วกลางให้

ก็เลยมาถึงก็มาผลักลูกชายแล้วมีปากเสียงกัน

รุมทำร้ายลูกชายจนสลบ

หากเจ้าภาพมีหลักฐานนะ
ว่าลูกชายหาเรื่องก่อนจริง
เอามาเลยนะจะเป็นกล้องวงจรปิด
หรือจะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่
ว่าเหตุการณ์ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไงเอามาเลย
ที่บอกลูกชายเนี่ยไปต่อยพ่อเจ้าสาวเขาก่อนเนี่ย
ถ้าฝั่งลูกชายผิดจริงให้ตำรวจดำเนินคดีไปเลย ค่ะ
แต่ค่าปรับ แปดหมื่นห้าพัน พ่อกับแม่ซัดดำบอกเหมือนซัดดำเลยฮะ

โอ้โหอย่าว่าแต่เงินแปดหมื่นห้าเลย
เงินจะพาลูกชายไปหาหมอเนี่ยถูกรุมยำมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเขาบอกทางฝั่งเขาเนี่ยไม่มีปัญหา

ถ้ามีหลักฐานอะไรจะดำเนินคดีก็ว่ามาเลย
แต่ขอยอมติดคุกแทนเพราะว่าไม่มีให้แปดหมื่นห้า อืม